รู้ก่อนร้อนหนาวนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวาง
ท่องเที่ยวเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้งยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่ายังคงมีปัจจัยต่างๆที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็เข้ามาเติมเต็มความชื้นในชั้นบรรยากาศที่สามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกได้ในหลายพื้นที่เกิดจากอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐ
จัยอย่างแรกก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจาก
คุณผู้ชมได้ดูพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินนี่คือการตรวจวัดกระแสลมที่มีความสูงจากพื้นดิน ห้าจุดห้า กิโลเมตร
จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่พัดปกคลุม
ในพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนภาคกลางตอนบน
เกิดฝนฟ้าขนองได้ในระยะนี้
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
บริเวณดังกล่าวนั้นก็ได้รับอิทธิพลจากกระแสลมใต้

กระแสลมดังกล่าวนั้นมาจากท้องทะเลนะครับ
จึงสามารถที่จะหอบความชื้นจากบริเวณทะเลเข้ามา
กลุ่มบริเวณทางตอนกลางได้อย่างต่อเนื่อง
แต่เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ต่อเนื่องเมื่อวันศืนนะครับ
มีหลายพื้นที่นั้นมีฝนตกลงมา
ดังนั้นความชื้นในอากาศที่เกาะตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ
สุดสัปดาห์นี้ฝนจึงไม่ตกเยอะเท่าที่ควร
เหมือนในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
มาดูกันต่อครับเรื่องของการคำนวณสถานการณ์ฝนครับ
ภาพต่อไปนี้เป็นภาพดาวเทียมครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้

พบว่าเช้าวันนี้นั้นมีเมฆปกคลุมค่อนข้างหนาตา
มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนหลายจุดละทีเดียวนะครับ
ล่าสุดตอนนี้พบว่ามีฝนตกบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดต่อจากนี้เป็นต้นไป
การว่าน่าจะมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ที่อาจจะมีฝนตกในวันนี้
เริ่มต้นคำนวณนะครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ช่วงสายวันนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝน
ในบริเวณจังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีลากยาวมาถึงขอนแก่นนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างแถวบริเวณจังหวัดนครราชสีมาสุริน
มีโอกาสเกิดฝนภาคกลางมีบางจุดเท่านั้นในบริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงช่วงเที่ยงจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงตกอยู่บริเวณเดิม
ตกเหมือนวันสองวันที่ผ่านมานะครับแถวบริเวณจังหวัดเลยขอนแก่นร้อยเอ็ดครับ
แล้วก็จะตกแบบนี้ต่อเนื่องนะครับโดยจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
กลุ่มฝนนั้นจะมีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนล่างของอีสาน
ในบริเวณจังหวัดนครราชศรีมาสุรินมากยิ่งขึ้น
ในขณะที่บริเวณจังหวัดนครพนมหนองคายนั้นฝนยังมีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นครับ
คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ฝนยังคงเน้นตกจุดเดิม
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าฝนตอนบนนั้นนอกจากจะมาพร้อมกับฝนที่ตกอย่างหนักแล้วยังมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะเกษตรกรคงจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคของประเทศไทยนั้นภาพรวมสุดสัปดาห์นี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร
เริ่มต้นที่บริเวณภาคเหนือก่อนนะครับที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอกาสเกิดฝนในวันหยุดสุดสัปดาห์ยังคงมีนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิทรงๆครับ
สุดสัปดาห์นี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนกลางวันแดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ
ไปที่ภาคอีสานครับจังหวัดเลยครับจะสังเกตว่าตั้งแต่สองวันสามวันที่ผ่านมานะครับมีฝนตกต่อเนื่อง
และการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีโอกาสเกิดฝนไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับหลังจากนั้นฝนจะลดลงอุณหภูมิในวันเสาร์นี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายครับสูงสุดอยู่เพียงแค่สามสิบสี่องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย
ไปต่อที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางครับชาวจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนบ้างเล็กน้อยนะครับในบางจุดบางพื้นที่ของจังหวัดหลังจากนี้ท้องฟ้าเมฆจะเริ่มลดลงเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ท้องฟ้าจะโปร่งแดดจะแรงนะครับอุณหภูมิเช่นเดียวกันครับจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์นี้ยังคงทรงๆนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ไปกันต่อที่ภาคตะวันออกนะครับในบริเวณจังหวัดระยองวันนี้ฝนอาจจะยังไม่มีนะครับแต่ว่าสุดสัปดาห์
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยยาวลงมานะครับ

ชาวเรือต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง

จากการตรวจสอบก็พบว่าท้องทะเลบริเวณดังกล่าวเรียบสงบ
คลื่นสูงจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร
แต่ถึงอย่างไรก็ตามบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
โดยเฉพาะบริเวณตอนบนคลื่นอาจจะสูงอยู่บ้าง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่

มีโอกาสเกิดฝนอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียตในช่วงสุดสัปดาห์
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้

ยังไงท่องเที่ยวเดินทางก็ขอให้มีความสุข
และที่สำคัญอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ
โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป